ท่องเที่ยวเนี่ยเขามาเที่ยวบ้านเรามาเที่ยวทะเลพังงา
แล้วก็เจอพนักงานโรงแรมไง
ต้อนรับชิงทรัพย์ซะเลยค่ะ

เห็นไหมจังหวะเนี่ยแว๊บน่ะแว๊บน่ะคุณผู้ชม
มีช้างปิดอยู่แบบนี้ค่ะ นี่ไงจะเล่าให้ฟัง ทำไมเขาไม่ใส่เสื้อผ้า
เหตุการณ์นี้คือที่เขาต้องวิ่งตามแบบเปลือยล่อนจ้อนเพราะอะไรเพราะว่าโดนขโมยเสื้อผ้าไปด้วย
เฮ้ยเสื้อผ้ายังเอาไปเลยอะนี่กล้องวงจรปิดตรงหาดบางเนียงนะคะ
ที่คึกคักอำเภอตะกั่วป่าของพังงาค่ะแหมคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ก่อเหตุแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ
แล้วนักท่องเที่ยวที่เขาวิ่งตามแบบโป๊ะเปลือยแล้วก็มีสติ๊กเกอร์รูปช้างปิดอยู่นั่นน่ะ
คือนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันค่ะโดนขโมยเสื้อผ้าไปไปด้วย
เนี่ยก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะให้ช่วยโทรแจ้งตำรวจหน่อย
นี่เกิดตอนเที่ยงเลยนะวันที่สิบหกธันวาที่ผ่านมา
ทีนี้ตำรวจทำงานเร็วค่ะก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิดแล้วก็จับกุมตัวได้
จับกลุ่มตัวได้ที่ห้องพักของพนักงานโรงแรมเลยอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นหรอก
ผู้ก่อเหตุนี่นี่ที่นั่งอยู่ค่ะคือนายพีรพงศ์กล้าคงอายุยี่สิบสาม
ก็เจอของกลางที่ขโมยมาด้วยเจอมือถือเจอเงินสามร้อยห้าสิบ
เจอกางเกงว่ายน้ำกางเกงขาสั้นรวมๆแล้วเนี่ยสองหมื่นกว่าบาทมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยนะคะ
ทีนี้ ผู้เสียหายชาวเยอรมันเนี่ย
ปกตินะเขาก็จะมานอนอาบแดดอยู่ตรงชายหาดบางเนียงประจำเลย
ปูผ้ารองเอาทรัพย์สินต่างใส่ถุงพลาสติกคล้องแขนไว้ไง
แล้วคนร้ายคงจะซุ่มดูอยู่สักพักนึงมาเอาถุงพลาสติกไป
นี่มันเป็นจังหวะที่เขามีจังหวะพยายามจะยื้อแย่งคว้าขาคนร้ายไว้ด้วยนะ
แต่คนร้ายแบบสะบัดหลุดไงแล้วก็วิ่งไปวิ่งไปเสร็จแล้วปั๊บนี่นี่
อันนี้ตอนที่ไปทำแผนให้ดูเ ห็นไหมเอาทรัพย์สินต่างๆใส่ถุงพลาสติกครับ
คล้องไว้แบบนี้แล้วก็ตอนคนร้ายไปก่อเหตุค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาแหละชิงทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย
แล้วหลังจากนี้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโอ้โห
เป็นพนักงานโรงแรมแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้กับนักท่องเที่ยว
ประสบการณ์นักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวบ้านเราจะเป็นแบบไหนเนี่ยครับ
แล้วลองนึกดูเขากลับไปเล่าให้เพื่อนเขาฟังอย่างนี้